ครอบครัวจิตรดานะครับซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุใช้มีดแทงน้องแอม
เด็กหญิงวัยห้าขวบจนเสียชีวิตออกมากราบขอโทษ
พร้อมบอกว่าพร้อมจะเยียวยาให้กับครอบครัวของผู้สูญเสียกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยครับ
และในวันนี้พ่อของน้องแอมนั้นมีการนำเค้กวันเกิดไปเป่าให้กับลูกสาวที่หน้าโลงศพ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ครบรอบวันเกิดห้าขวบพอดี
ท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้าเป็นอย่างมากไปเจาะประเด็นพร้อมกันครับ
แฮปปี้เบิร์นเดทูยู

พ่อและสมาชิกในครอบครัวอวยพรวันเกิดน้องแอม
เด็กหญิงวัยห้าขวบเหยื่อนางสาวจิตรดาหญิงป่วยทางจิตแทงเสียชีวิต
หลังนำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดกลางคูเวียงอำเภอนครชัยศ

โดยพ่อน้องแอมทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับลูกสาว
ว่าจะซื้อจักรยานและเค้กวันเกิดให้ในวันที่ สามสิบ มีนาคม
ซึ่งเป็นวันครบรอบวันเกิดน้องแอมอายุครบห้าขวบ
แต่ช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม กลับได้รับข่าวเศร้า
สูญเสียน้องแอมไปอย่างไม่มีวันกลับ
วันนี้พ่อซื้อเค้กให้ลูก

ทำไมพ่อถึงซื้อจักรยานให้น้อง
น้องบนกับย่าวันที่เสียชีวิตเนี่ย
บอกว่าย่าจักรยานพี่เอิญเขาขี่ดีนะ

บ่นกับย่าว่าวันที่เสียชีวิตเนี่ย
ย่ามีตังค์ซื้อย่าซื้อจักรยานให้หนูนะ
ขณะที่ก่อนหน้านี้ตำรวจสภ.นครชัยศรี
ได้นัดครอบครัวของนางสาวจิตรดา
และครอบครัวของเด็กหญิงวัยห้าขวบ

พี่สาวของนางสาวจิตรดา
ก้มกราบย่าและพ่อของน้องแอม
จากนั้นทั้งสองฝ่ายได้สวมกอดกัน
นางสาวอ้อพี่สาวของนางสาวจิตรดา

ถึงการกระทำของน้องสาวต่อหน้าพนักงานสอบสวน
การเจรจาเยียวยาในครั้งนี้ทั้งคู่ตกลงกันได้

คือจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเรื่องงานศพทั้งหมด
และเยียวยาจิตใจครอบครัวน้องแอมด้วย
แต่ไม่ขอเปิดเผยตัวเลข
ก็คือพอใจทั้งสองฝ่ายแค่นี้เองเนาะไม่มี อะไร มาก ก็คือพอใจทั้งสองฝ่ายแล้วไงนะคะ ขอบคุณ มาก เราเราพร้อมที่จะช่วยเหลือเขาเต็มที่เนาะพี่อ้อเนาะทาง ฝั่งนั้นเขาไม่ ติดใจแล้ว
เรามีการอธิบายเขายังไงบ้างฮะ ก็ มัน
ก็คือมันไม่มีอะไรเลย

ก็คือคนที่เราไปมาหาสู่กันอยู่แล้ว

ทางฝั่งของงานศพนี่เราจะให้เราจะช่วยค่าใช้จ่ายยังไงบ้างไหมครับ

เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ อ๋อ

อยู่กับคุณหมอ ใช่ใช่ค่ะอยู่โรงพยาบาล
ส่วนทางฝั่งของพ่อและคุณย่าน้องแอมเผยว่า
แต่เรื่องคดียืนยันว่าให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
คดีเหมือนเดิมค่ะไม่มีไม่เปลี่ยนคดีอาญาก็เป็นเหมือนเดิมอะค่ะ
แต่กรณีที่จะมาวันนี้คือการเยียวยาของผู้ดูแลผู้ต้องหา

ด้านผู้อำนวยการสถาบันกรยาราชนครินทร์เปิดเผยว่า

หลังจากนี้จะรักษาตามอาการจนมีอาการดีขึ้น
แล้วจะส่งผลสรุปให้กับตำรวจภายใน สี่สิบห้าถึงเก้าสิบ วัน
เพื่อจะทำการสอบปากคำต่อไป
ข่าวแถวรัฐทีวี รายงาน